คุณผู้ชมมาดูเรื่องเวทีสัมมนาของกรมคุ้มครองสิทธิ์กันบ้างค่ะ
พูดถึงเรื่องของการไกล่เกลี่ยแล้วก็ระงับข้อพิพาท
คือตอนนี้เขาต้องการที่จะยกระดับมาตรฐาน
ไกล่เกลี่ยแล้วก็ระงับข้อพิพาทในชุมชนนะคะ
คืออยากให้ในชุมชนจัดการกันเอง
ลดความขัดแย้งแล้วก็ลดคดีเข้าสู่ขบวนการยุติธรรมด้วยนะคะ
เรื่องนี้นางสาวปิติการสิทธิเดชอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
เป็นประธานเปิดการสัมมนายกระดับการดำเนินงาน
ไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาทชุมชนทั่วประเทศ
โดยระบุนะคะว่าการจัดโครงการยกระดับการดำเนินงาน
ของศูนย์ไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาทชุมชนทั่วประเทศ
เพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐาน
ไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาทชุมชน
ปรับปรุงศูนย์ที่ไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน
ให้ยกระดับสู่เกณฑ์มาตรฐาน
และยกระดับศูนย์ที่ผ่านเกณฑ์ได้มาตรฐาน
คือพัฒนาให้ได้ระดับที่สูงขึ้น
รวมถึงทำให้คณะกรรมการบริหารศูนย์ไกล่เกลี่ย
รวมตัวกันเป็นการขับเคลื่อนกิจกรรมในชุมชน
อย่างเข้มแข็งแล้วก็มีความพร้อม

ในระดับชุมชนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ใน ข้อพิพาทต่างๆที่อยู่ในชุมชนเนี่ย
มันก็มีข้อพิพาทเล็กน้อย
ซึ่งบางเรื่องเนี่ยนะไม่นึกว่ามันน่าจะแก้ได้

ก็คือเช่นเรื่องของ ขยะ ในหมู่บ้านอย่างนี้
เรื่องของ กิ่งไม้ต้นไม้ไปล้ำที่กันตกลงกันไม่ได้นะ
ทีนี้ภาคประชาชนที่เป็นศูนย์ไกลเกลี่ยของเราเนี่ย

เหมือนกับคนในชุมชนก็ช่วยกันบริหารจัดการกันเองก่อนนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังสนับสนุนให้คณะกรรมการบริหาร

ได้ใช้งบประมาณเพื่อไกล่เกลี่ยข้อพิพาท
ให้ได้มาตรฐานตามที่คณะกรรมการกำหนด
โดยเน้นพัฒนาประสิทธิภาพการบริการประชาชน

แล้วก็คาดหวังให้ภาคประชาชนและชุมชน
มีส่วนร่วมในนามของอาสาสมัคร
คุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
คือ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง นักไกล่เกลี่ย
ซึ่งก็จะทำให้สามารถขยายศูนย์ไกล่เกลี่ย
ครอบคลุมศูนย์ยุติธรรมชุมชนทุกแห่ง